คุณผู้ชมครับเรามาดูรายละเอียดในรายจังหวัด

นครพนมมีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
หายป่วยแล้วทั้งสองรายทางจังหวัด
ก็เลยบอกว่ามาตรการทางจังหวัดเดี๋ยวจะผ่อนปลนให้ผ่อนคลายให้นะฮะ
แต่ว่าในพื้นที่เสี่ยงชายแดนก็ยังเข้มงวดอยู่เหมือนเดิมนะครับ
แล้วก็ไปดูอีกจังหวัดก็คือที่พังงา
เพราะว่าที่พังงามีผู้ติดเชื้อโควิด๑๙
ที่เป็นแม่ลูกเป็นลูกชายแปดขวบ
ตอนนี้อาการแข็งแรงดีขึ้นทั้งคู่แล้วนะครับ
เตรียมตรวจเชื้อเพื่อยืนยันก่อนจะส่งกลับบ้าน
ถ้าผลเป็นลบทั้งสองครั้งทั้งแม่และลูกชายได้กลับบ้านแน่นอนนะครับ
โดยนายจำเรินทิพยพงธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับ
พร้อมด้วยนายแพทย์นเรศฤทธิ์ขัดทศรีมานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพังงา
ร่วมการแถลงถึงอาการของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ของแม่แล้วก็เด็กชายวัยแปดขวบซึ่งเป็นลูก
คนนี้นะครับกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลพังงา
ซึ่งจะครบ สิบสี่ วันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน
โดยในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับคือพรุ่งนี้

ทางแพทย์เตรียมตรวจหาเชื้อเพิ่มเติม
หากพบว่าผลการตรวจเชื้อแม่ลูกเป็นลบ
ก็จะให้กลับภูมิลำเนาในพื้นที่ตำบลเกาะยาวใหญ่

ออกประกาศล็อกดาวน์สองชั้น
สั่งปิดการเข้าออกเกาะยาวทั้งอำเภอเลย
แล้วก็ปิดตำบลเกาะยาวใหญ่ทั้งตำบลด้วยนะครับ
สำหรับอาการตั้งแต่แรกรับ

ก็ไม่ปรากฏว่ามีอาการไข้หรือว่าเจ็บป่วยแต่อย่างใดนะครับ
แต่หากผลตรวจเชื้อมันเป็นบวกตั้งแต่แรก
แต่ว่าร่างกายของแม่ลูกนี้ถือว่าแข็งแรงนะฮะ
แต่จำเป็นต้องกักตัวและดำเนินการในการดูแลต่อนะครับ
ส่วนทางจังหวัดพังงาตอนนี้เร่งมาตรการเยียวยา
แก่ประชาชนที่รับความเดือดร้อน
โดยขอให้ประชาชนอยู่ด้วยกันแบบสังคมแบ่งปัน
พร้อมวางแนวทางในการที่จะผ่อนคลายผ่อนปลน
มาตรการต่างของจังหวัดด้วยนะครับ
เราไปดูที่นครพนมถิ่นอีสานกันบ้างนะครับ
สาธารณสุขจังหวัดได้ออกมายืนยันว่าผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสองราย
ซึ่งเป็นสองรายแรกเป็นหญิงอายุหกสิบสามปี
ชาวอำเภอท่าอุเทนแล้วก็รายที่สองเป็นหญิงอายุสามสิบสี่ปี
ชาวจังหวัดศรีสงครามที่เข้ารับการตรวจรักษาตัว
มีอาการดีขึ้นแล้วก็หายป่วยแล้วนะครับ
แต่ยังคงต้องพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาล
เพื่อเฝ้าระวังตรวจดูอาการต่อเนื่อง
คาดว่าจะสามารถส่งตัวกลับผู้ป่วยทั้งสองราย
ไปพักฟื้นที่บ้านภายในสิ้นเดือนนี้นะครับ
วางแนวทางในการ ผ่อนปลนในพื้นที่เสี่ยง
ซึ่งก็จะเริ่มผ่อนปลนสำหรับธุรกิจกลุ่มเสี่ยงบางประเภท

ตลาดสดรวมถึงสนามบิน
ท่าอากาศยานของนครพนมด้วยนะครับ
ก็ตอนนี้ก็ต้องดูนะดูว่าสถานที่ไหน
ผู้ประกอบการไหนธุรกิจไหนที่จะผ่อนปลนได้
เสี่ยงมากเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำเนี่ยนะฮะ
อกจากนี้จะได้มีการผ่อนคลาย
สำหรับคำสั่งปิดการเข้าออกระหว่างจังหวัด
ที่เริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน
แล้วก็จะเริ่มคลายล็อกในสิ้นเดือนเมษายนนี้นะครับ
แต่ว่ายังคงเฝ้าระวังเข้มข้น
ในพื้นที่จุดเสี่ยงตามแนวชายแดน
รวมถึงด่านสะพานมิตรภาพไทยลาว

ซึ่งถือว่าเป็นจุดผ่านแดนระหว่างไทยกับลาวนะครับ
อกจากนี้ยังมีจุดผ่อนปลนตามอำเภอชายแดน
ยังต้องมีการเข้มงวดห้ามเข้าออกอย่างต่อเนื่อง
ตรงนี้ต้องถือว่าล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ